เมื่อวานนี้นะครับในช่วงกลางคืนนั้นก็เป็นงานสวดพระอภิษฐรรมศพของจ่าแซม
เป็นคืนสุดท้ายเพราะว่าวันนี้นะครับก็จะมีงานพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมนั่นเองนะครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับซึ่งนายวัญชัยคงเกษม
ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิษฐรรม
จ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซมตามพิธีทางศาสนาเป็นคืนที่เจ็ด
ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการบำเพ็ญกุศลศพในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่สาราวัดบ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยมีเพื่อนหน่วยซิลร่วมรุ่นของจ่าแซม
ขออภัยนะฮะเข้าร่วมฟังสวดพระพิธรรมด้วยครับ
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้พลเรือเอกคณีพลสงเจริญรองสมุหราชองครักษ์
คุณหญิงธิดารัฐธรรมรักษาฝ่ายที่ประทับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รวม ยี่สิบเอ็ด คน
เดินทางเข้าร่วมฟังการสวดพระอภิษฐรรม
พร้อมกับมอบอาหารว่างให้บริการแก่ประชาชน

ทั้งนี้คณะที่ร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรม

เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวของจ่าแซม
โดยเฉพาะครอบครัวนักวิ่งคนไทยทั่วประเทศ

โดยนายประสานจิรชัยสกุลประธานชมรม
มอบเงินให้กับครอบครัวของจ่าแซม
จำนวนกว่า สามล้านห้าแสนหกหมื่น บาท
และได้มีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์

รำหน้าเมนในชุดรำดาวดึง
ซึ่งเป็นการรำส่งคนดีสู่สวรรค์นะครับ
เมนชั่วคราวในพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้
ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ

เป็นเมนชั่วคราวที่มีความกว้าง ยี่สิบ เมตร
ยาว ยี่สิบ เมตร ยกพื้นสูง สอง เมตร
แล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าสีขาวดำ
และดอกไม้อย่างสวยงามนะครับ
โดยในอำเภอจตุรพักษ์พิมารเปิดเผยนะครับ

การจัดงานตอนนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว

กันพื้นที่ไว้รองรับเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง

จัดพื้นที่จุดจอดรถ สามสิบสาม จุด

คาดว่าจะเดินทางเข้ามาร่วมงาน
พิธีพระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษครั้งนี้

จากบริษัทและก็จากภาคเอกชน

สำหรับกำหนดการพระราชทานเพลิงศพ

จะเป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้
ทั้งนี้พลเรือเอกนฤทธิปฐุมสุวรรณพบทร
แล้วก็พลเรือเอกรังสริตสัตยานุกูล

พร้อมด้วยบรรดานายทหารเรือหน่วยซิล
และซิลนอกราชการจะมาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียง